อีกหนึ่งที่นะครับพาไปหน่อยที่จังหวัดบึงกาล
ถ้าไปที่บึงการตอนนี้หลายคนคิดถึงถ้ำนาคา
อยู่ตรงไหนอะไรยังไงติดตามกันหน่อยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
คุณผู้ชมนี่นี่โอ้โหดูแล้วมันใหญ่โตมโหลาน
ลักษณะมันคล้ายพญานาคเขาว่าอย่างนั้นก็เหมือนกับงูยักษ์แหละครับ
เขาเลยเรียกตรงนี้ว่าพญานาคเล่นน้ำ
เป็นหินพญานาคในช่องหุบเขาน้ำ
เป็นหินที่มีลักษณะคล้ายกับส่วนหัวและลำตัวของพญานาค
ทอดยาวเลื้อยๆไปแบบนี้ครับ เนาะเนาะเออไปถามเจ้าของเพจที่เขาโพสต์ภาพนี้นะ อุ้ยเหมือนเลยนะ
ในโซเชียลแล้วก็หลายๆคนก็เคยไปลักษณะมันคล้ายๆกันเลยครับ เขาเชื่อกันอย่างนี้ว่าช่องเขาตรงนี้อาจจะเป็นเส้นทางของพญานาคในอดีตเอาคุณดูดิ เหมือนมีเกล็ดงูแม่ เออ เขาบอกว่าตอนนี้จุดตรงนี้นะครับพญานาคเล่นน้ำเนี่ยยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักเท่าไหร่ แต่ต่อไป อืม อ๋อ ใช่ใช่เหมือนเกล็ดงู เออ ค่ะ มันจะกลายเป็นแลนด์มาร์ค
เป็นป่า เออแล้วนอกจากนี้นะคะเมื่อเมื่อช่วงสองสัปดาห์ที่แล้วเห็นว่ามีคนเนี่ยมือบอลเอาเอาปากกาเอานู่นเอานี่เอานั่นไปเขียนไม่ได้นะ

ช่วยกันรักษาธรรมชาตินะครับ